ผ่องใสหรือว่าหลวงอายุสามสิบเก้าปีเป็นรอปภเฝ้าตลาดนัดเสียชีวิตนะคะ

ในเอผู้ต้องหาในช่วงของการทำแผนรับสารภาพบอกว่า
ตัวเองนี่แหละใช้มีดแทงนายกิติศักดิ์จริง
คือก่อนเกิดเหตุเขาบอกเขาไปดื่มสุรากับเพื่อนมา

แล้วก็เดินกลับมาที่ร้านของตัวเองซึ่งอยู่ในตลาดนัด
ช่วงเวลานั้นนายกิติศักดิ์ซึ่งเป็นรอปภ.
เดินเข้ามาดูว่าใครใครเดินเข้ามาในตลาด
และจังหวะนั้นเองค่ะเจ้าผักบุ้ง
หมาพันธุ์ไทยเพศเมีย
ที่ผู้ก่อเหตุเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะ
นอนเฝ้าร้านเห่าขึ้นมาค่ะแล้วเห่าใครล่ะ
เห่าพี่ยามนั่นแหละทำให้นายกิติศักดิ์ก็คือยามไม่พอใจ
ยืนด่าหมาเสียหายหายหลังจากนั้นเกิดการทะเลาะกันของสองคนนี้นะคะ
เสียงเนี่ยดังขึ้นเรื่อยเขาบอกช่วงนั้นไม่ไหวแล้วบันดาลโทษะ
หยิบมีดปอกผลไม้ในร้านแทงเข้าที่ลำคอและลำตัวของนายกิติศักดิ์
จนล้มลงเสียชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตลาดนัดจุดเกิดเหตุ

ไปสอบถามนางรัชนีจันนวลอายุหกสิบเจ็ดปีญาติ
ขออภัยนะคะเป็นย่าของผู้ต้องหา
ที่อยู่ในร้านขายของเบตเตอร์เล็ตโดยมีเจ้าผักบุ้งเจ้าต้นเหตุ
สุนัขพันธ์ไทยสีดำเพศเมียอายุสามขวบนอนอยู่ใกล้ค่ะ
จริงแล้วร้านนี้เลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมดห้าตัวนะ
คุณย่าบอกว่าหลานชายปกติแล้วช่วยย่าขายของ

โดยเฉพาะนายกิติศักดิ์ซึ่งเป็นรอปภ.
ก็ไม่เห็นเคยทะเลาะกันมาก่อน
ย่ายังตกใจอยู่เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร
ทุกวันเวลาเนี่ยก็จะเห็นมาเก็บค่าดูแลในตลาด
ก็ยังให้ทีละยี่สิบเจ้าผักบุ้ง
ก็คงจะเห่าตามธรรมดาของสุนัขนั่นแหละคุณย่าบอก
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

แกดีแกดีกับเราเราก็ดีกับแก

พอแกมาที่นี่ก็เห่า มันนอนอยู่เนี่ยพอแกมาแกก็ อย่างเงี้ยให้มันเห่า
แล้วแกก็บอกว่าเองไม่เป็นญาติดีกับกูมั่งเลยเหรอ
ผักบุ้งไอ้ผักกาดแกพูดแกชอบพูดอย่างนี้
แล้วแกก็เดินออกไปเสียใจค่ะขอโทษมากเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษสุดๆนะ เพราะว่า ไม่มี จิตใจไม่มีทางนี้
ไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้นะลูกหลานไม่เคยอย่างนี้
แต่น้องเพชรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนเกเล นี่คือเรื่องจริง
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับแม่ค้าคนอื่นในตลาดนะ
ไปสอบถามว่าผู้ตายเป็นคนยังไง
เขาบอกว่าก็เป็นคนนิสัยดีนะอัธยาศัยดี
แต่ว่าอาจจะเป็นคนพูดจาเสียงดังอยู่สักหน่อย
แต่ลักษณะคือไม่ได้เป็นอันทภาณเลย
เห็นเป็นรอปภอยู่ที่ตลาดนี้นานแล้ว
ไม่มีเงินเดือนประจำแต่รายได้จะมาจากการที่แม่ค้าให้เป็นสินน้ำใจเนี่ยนะคะ
ส่วนศพของนายกิติศักดิ์ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ

ด้านผู้ต้องหาตำรวจสพหัวหินจะนำตัวส่งสารวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ซึ่งย่าเองก็บอกว่าไม่มีเงินไปประกันหลานหรอก
ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
นั่นแหละก็ยอมรับในความผิดของหลานชายนะคะ